จะได้เป็นการลดปริมาณของตลาดราคาจะได้ไม่สูงฮะ
ไปมาชักกลับแทบไม่ทัน
คือไม่ใช่แค่เรื่องที่ว่าเพิ่งได้เจ้าที่จะซื้อนะ
ปรากฏว่าไอ้คุณภาพของมันเนี่ย

เพิ่งพูดเมื่อวานนี้สองสาวรองโฆษกตอนนี้ชักกลับเรียบร้อยแล้ว
ต้องเอากลับก่อนเพราะว่าคุณภาพมันไม่ได้
แต่ออยไทยรับรองมันแปลก

เมื่อวานนี้เป็นการเปิดเผยของท่านประหลัดกระทรวงสาธารณสุขฮะ
ท่านประหลัดเนี่ยท่านเป็นประธานบอร์ดขององค์การเพศรัชกรรมด้วยนะฮะ
เมื่อวานนี้ท่านเกียรติภูมิวงรจิตประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

เป็นโครงการพิเศษของรัฐบาลนะเอาฟังคำนี้ก่อน
เป็นโครงการพิเศษของรัฐบาลดำริผ่านสปสช.
ก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
รวมถึงโรงพยาบาลราชวิถีให้องค์การเพศรัชกรรมไปคัดสรรมา
คัดสรรบริษัทมาให้ผ่านออยและเอามาแจกชาวบ้าน

ให้บอกไว้ว่าราคานี้รัฐบาลซื้อให้ชุดละเจ็ดสิบบาท

นี่ก็ซื้อเจ็ดสิบบาทได้นี่ทำไมก่อนหน้านี้เห็นเป็นหลักร้อย

ไม่แล้วทำไมรัฐบาลสามารถซื้อเจ็ดสิบได้
เป็นการคุยกัน ราคามันก็เลยไม่ได้ดีดโดดเด้งสักเท่าไหร่นะฮะ
แจกแปดล้านห้าแสนชุดไปไปมามาหลายภาคส่วนแสดงความห่วงใยทางอยทางอพทางสปสช.

เข้าขั้นตอนใหม่คือมีการยื่นประมูลอย่างเป็นทางการจะได้โปร่งใสคุณภาพจะได้เหมาะสมด้วยคือเรื่องของเรื่องนะ
ถ้าหากคุณหมออีกท่านหนึ่งประธานชมรมแพทย์ชนบท
ถ้าท่านไม่ออกมากระตุ้นตุกกระตุ้นกระตุก ต่อมทั้งหลาย กระตุก
แต่ถ้าได้มาแล้วมันจะมีคุณภาพได้ยังไง
เพราะทางออยสหรัฐอเมริกาไม่ผ่านนะฮะ
เหตุการณ์นี้ไม่ผ่านออยของสหรัฐอเมริกาแต่ทางไทยผ่านเฉยเลย

เข้าสู่กระบวนการหนึ่งเรื่องของการประมูลให้ถูกต้อง
เรื่องของคุณภาพต้องมีความถูกต้องด้วยนะฮะ

เป็นขึ้นมาแต่มีขีดเดียว

ใช่ปั่นปวดเลยนะคะเมื่อวานนี้หมอสุพัฒน์บอกเลยนะคะว่า
คือเรื่องของการประมูลเนี่ยอย่ามาใช้ในยุคแบบนี้ได้ไหม
ประมูลยึดราคาที่ต่ำใกล้เคียงกับราคากลางมากที่สุด
แต่คราวนี้ถ้าเกิดราคาต่ำแล้วมันไม่มีคุณภาพ

กลายเป็นว่าเดี๋ยวจะไปพอกตรงอื่นแทนนะคะ
สำหรับงบประมาณจะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์

เมื่อวานนี้หลายคนฟังข้อมูลชุดนี้แล้ว
ก็ตกอกตกใจนะคะว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า
อีกหนึ่งร้อยวันหรือสามเดือนข้างหน้า
คนไทยครึ่งประเทศจะติดโควิด
คุณผู้ชมข้อมูลจุดนี้เนี่ยไม่ได้มาแบบมั่วนะคะ
คุณหมอท่านนี้ค่ะคุณหมอมนูลลีชเวงวงค่ะ
เฉพาะทางโรคระบบทางเดินหายใจผู้ป่วยหนัก
และโรคผู้สูงอายุประจำโรงพยาบาลวิชายุทธ์ค่ะ

จริงแล้วก่อนหน้านี้คุณหมอมนูเคยคาดการณ์

ตัวเลขที่มันปรากฏที่สวบครายงานทุกวันเนี่ย

เดี๋ยวระดับหมอหมอมนูลยังไม่เชื่อเลย

หมอบอกว่าไอ้สมมุติฐานของผมที่บอกว่า
อีกร้อยวันคนไทยครึ่งประเทศ สามสิบห้า ล้านคนจะติดโควิดเนี่ย
สมมุติฐานเนี่ยผมอยู่บนหลักวิชาการ

เพราะคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดไปดูข้อมูล

ตอนนี้อินเดียตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสามสิบเอ็ดล้านคน
แต่ทางการแพทย์ของเขานะยืนยันแล้วก็ยอมรับว่า

มีผู้ป่วยติดเชื้อ เก้าร้อย ล้านคนนะคะ

มันน่าจะเป็นตัวเลขที่คุณหมอบอกไม่ใช่เหรอ

ก็ใช่ไงไม่ตรวจไม่เจอแปลว่าอะไร
เราตรวจเชิงลุกน้อยน้อยมาก

นี่ก็เลยทำให้ตัวเลขเรายังต่ำอยู่
แต่หมอมนูนบอกว่าคือถ้าเกิดว่า

ถามว่าคือคนที่ติดโควิดแล้ว

พี่อาจจะไม่แสดงอาการพี่ต้นติดพี่ต้นอาจจะแสดงอาการ

คุณหมอยกตัวเลขมาแบบนี้นะคะคุณหมอบอกว่า
คือถ้าเกิดว่าไปดูเนี่ยนะผมสมมุติตัวเลข
คนนะมีคนติดโควิดเก้าร้อยคนเนี่ย
คนจะแสดงอาการเล็กน้อย
คนก็จะมีการแสดงอาการมากขึ้น

อัตราผู้ป่วยเสียชีวิตเนี่ยหนึ่งในหนึ่งพันอันนี้ถือว่าน้อยนะคะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาตัวเลขที่ดิฉันเล่าให้ฟัง
ไล่ฝั่งทั้งหมดไปคาดการณ์สามเดือนข้างหน้าหนึ่งร้อยวัน
นี่คือทำไมหมอมนูลถึงคาดการณ์ว่า
อีกสามเดือนตัวเลขของเราผู้ป่วยจะไปตกที่สามสิบห้าล้านคนนะคะ

แล้วทางรอดของประเทศไทยคืออะไร

และต้องเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพ
มีคุณภาพและรวดเร็วในการฉีดนะครับ

บอกว่าต้องเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วที่สุดภายในร้อยวันนับจากนี้

รอไปจนถึงปลายปีหรือปีหน้าไม่ได้นะคะ
หลังจากนี้ต้องเร่งปูพรม

มนูลบอกว่าคือถ้าเกิดว่าไปดูตอนนี้นะ
โฟกัสที่เข็มแรกเราฉีดน้อยมากประมาณสิบหกล้านคน
จริงแล้วต้องฉีดให้ได้ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคน

ต้องเอาคนไทย สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านคนมาเร่งฉีดเข็มแรกให้ได้
ที่สองถ้าเกิดว่าวัคซีนมีมีพอเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
คือทางรอดนี่คือวิธีนี้ค่ะ

ปัญหาเรารู้ทั่วกันคือวัคซีนไม่พอใช่ไหม
มันเลยเดินหน้าฉีดไม่ได้เร่งฉีดไม่ได้
ส่งมอบล่าช้าส่งมอบไม่พอนะคะหมอมนุนบอกว่า
ตัวเองเคยโพสต์ไปแล้วนะคะเสนอให้รัฐบาลเจรจาต่อรองกับบริษัท
ให้ส่งมอบวัคซีนที่สั่งจองล่วงหน้าให้เร็วขึ้น
แต่ถามว่าสำเร็จไหมจะสำเร็จได้ไง
ก่อนหน้านี้จำมาได้ไหมที่มีการแฉออกมาเอกสาร
คือคุณอนุทินไปจองล่วงหน้าช้าแล้วก็จองในปริมาณที่น้อยด้วย
ต่อเดือนสักประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส
แต่เราเนี่ยคือเอาไว้สักประมาณสามล้านโดสต่อเดือนที่เหลือส่งออก
มนุนบอกว่าเพราะฉะนั้นทางรอดตอนนี้น่าจะมีเพียงทางเดียวแล้วล่ะ
คือการเสนอให้นายกใช้อำนาจตามพรบความมั่นคงด้านวัคซีนแห่งชาติ
เพื่อให้คนไทยได้ฉีดก่อน
นี่แหละ สิบถึงสิบห้า ล้านโดส ซึ่งถ้าเกิดว่ามีการใช้กฎหมายควบคุมการส่งออกวัคซีน
ก็จะทำให้ประเทศเรามีวัคซีนอยู่ในประเทศ สามสิบถึงสี่สิบห้า ล้านโดสภายใน สาม เดือนนี้
ซึ่งถ้าเกิดว่ามีจำนวนเท่านี้แล้ว คนได้ฉีดเข็มแรก
นั่นแปลว่า อัตราผู้เสียชีวิต จะลดลงอย่างฮวบฮาบเลยนะคะ
จะลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วผู้ป่วยรายใหม่ก็จะไม่ไปแตะสามสิบห้าล้านคน
ภายใน หนึ่งร้อย วันอย่างที่คุณหมอคาดการณ์ ใช่ วัคซีนคือคำตอบ
ผมยกตัวอย่างให้ประเทศหนึ่งแบบที่หมอบอกเนี่ยอินเดียจำได้ไหมครับตอนเขาพีค
อะไรก็ตามที่จะใช้รักษาป้องกันโควิดสิบเก้าเขาไม่ส่งออกเลย
ตอนนั้นเราก็ได้รับผลกระทบไปเหมือนกันเพราะบางอย่างเราต้องซื้อจากอินเดีย
อย่างยาฟาวิเขาก็ไม่ส่งให้เรา ใช่ไหมคะ ก็นั่นไง นั่นไงนะฮะ